ราวต่อไปนี้ใครที่มีห้องเช่ามีบ้านเช่าดูให้ดี
สิ่งที่มันจำเป็นมากคือเรื่องของคนที่จะเช่าอยู่เนอะ

ถูกต้องมีเหมือนกับเครียดเหมือนกันนะ
ว่าคนเช่าจะอยู่เขาทำดีหรือเปล่าทำห้องพังไหมนะ
คนเช่าจู่ก็หายไปค่าเช่าก็ไม่จ่าย

สิ่งที่เห็นอย่างที่เราเกริ่นไปว่าห้องเช่ามันกลายเป็นห้องเน่า

ประตูห้องนะรูเนี่ย อยู่ยังไงถึงเป็นรูขนาดนี้ โห
ไงล่ะ เออเละไปหมดเลยครับนะฮะ
ทิ้งไว้สภาพแบบข้าวของพังเสียหายหมดเลยประตูพังเป็นรูโหว
แล้วเขาเอาสก๊อตเทปไปแปะแปะเอาไว้อะคุณ แค่นั้นอะนะฮะ แค่นั้นนะ
ห้องน้ำก็พังเน่าไปหมดตู้เย็นก็เละนะฮะ
ไม่ต้องถามถึงเรื่องของตู้เย็นมันส่งกลิ่นแบบมันมีความเป็นกลิ่นอบกลิ่นเน่าอะนะ
อ่ามันก็ลอยออกมานี่คือประตูเนี่ยนักข่าวเราไปดูโอ้ย
ประตูนะฮะเป็นรูทีมข่าวเดินทางไปที่คอนโดนี้ครับ
เจ้าของพาไปดูเละหมดเลยห้องนอนเป็นคราบดำดำ
ไม่รู้เขานอนยังไงเหมือนกันคุณผู้ชมนะผนังก็มีเชื้อราเกาะขึ้นเต็มไปหมด
ฝ้านะทะลุเสียหายกันไปนะคนเช่าก็เอาเทปใสไปแปะเอาไว้บางสายตาเนี่ย
ดูสิครับมันก็ไม่อยู่หรอกนะฮะในห้องครัวเลอะเทอะใช้ไม่ได้
คราบแห้งกรังคล้ายกับว่าไม่ได้มีการทำความสะอาดเลยตั้งแต่มาอยู่นะ
อยู่อย่างเดียว ไมโครเวฟก็พังใช้ไม่ได้ เอออยู่อย่างเดียว
นะครับเจ้าของห้องเขาก็บอกว่าคือคนเช่าอะชื่อว่านางปาปา
ลีรัฐมิเชลนะฮะติดต่อเช่าตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันห้า
ค่าเช่าเนี่ยแปดพันห้าแล้วเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติ
เป็นชาวอเมริกาเป็นสอนภาษาที่เชียงใหม่แล้วก็มีลูกด้วย
ตลอดเวลาผู้เช่าคนนี้จ่ายค่าเช่าเลสตลอด
บางทีก็จ่ายครึ่งเดียวเกือบทุกเดือนมีปัญหาเรื่อยมา
จนล่าสุดเดือนนี้เอ๊ะทำไมเงียบไปเอ๊ะทำไมไม่จ่ายค่าเช่า
ไปถามนิติเขาบอกว่าโอ้ยขนของออกไปแล้วสองสามวันก่อนนู่น
อ่าทั้งผัวทั้งเมียเลย เออค่าเช่าไม่จ่าย ไปไหนแล้วเนี่ย
ค่าไฟค้างอยู่หกพันสาม ก็ไม่จ่ายอีกนะฮะ
ทีนี้พอเรื่องราวมันมันเกิดขึ้นมานักข่าวเราสามารถติดต่อไปยัง
ผู้เช่าได้คือนางปารีรัฐเนี่ย
เขาก็บอกคือคุยทางโทรศัพท์นะฮะไม่ได้หนีนะ
เรื่องค่าเช่าที่ค้างอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะผ่อนจ่ายให้
แล้วไอ้ค่าห้องเสียหายเดี๋ยวชดใช้ให้แล้วกัน
เดี๋ยวจะพยายามหาเงินมาให้นะยืนยันว่าเธอพยายามติดต่อเจ้าของคอนโดแล้ว
แต่ติดต่อไม่ได้ย้ำไม่ได้หนีเดี๋ยวจะกลับมารับผิดชอบให้นะฮะ
ตอนนี้สิ่งที่เจ้าของคอนโดต้องการคือให้คนเช่ากลับมามาคุยกัน
เจรจากันว่าความเสียหายคุณจะรับผิดชอบอย่างไรแล้วเขาจะไม่เอาเรื่องเอาความอะไร
แต่ว่าให้คุณซ่อมห้องให้เขาเถอะจ่ายค่าเช่าด้วยค่าไฟด้วยอะไรประมาณนี้
นะครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วหวั่นเหมือนกันเนอะ

ก็ดูให้ดีแล้วกันไปตรวจสอบบ่อยแล้วกันสำหรับใครที่มีห้องเช่าแบบนี้นะคะ